ท่านผู้ชมครับเรื่องการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายนะฮะ

แล้วคนที่เขามาจ้างเราเปิดบัญชีเนี่ยแม่คือคิดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นได้เลยว่าเจตนาเขาจะบริสุทธิ์เหรอ
จริงแล้วมาจ้างเราไม่กี่บาทนะมันไม่คุ้มเลยนะถ้าหากว่าเราถูกจับดำเนินคดี
แล้วเขาเอาไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรบริสุทธิ์จริงเขาก็ใช้ชื่อเขาไปสิ

จะมาใช้ชื่อเราทำไมนี่ล่าสุดนี่นะฮะเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยมาช่วยอยู่เคสนึงนะครับ
นี่คุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
นี่พาผู้เสียหายสมมุติว่าชื่อคุณเอก็แล้วกันเป็นชายอายุสามสิบเอ็ดปี มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วยกลัวจะไม่ปลอดภัย คือคุณเอเนี่ยบอกว่าเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ ไปรับจ้างเปิดบัญชีให้กับเว็บพนันแห่งหนึ่ง หลังได้ข้อมูลจากอดีตแฟนสาว ว่าเจ้าของเว็บเนี่ย ชื่อคิมอายุสี่

ที่เป็นเจ้าของเว็บนั้น ที่มาว่าจ้างเปิดบัญชีบอกจะขอยุติได้ไหมไม่ยอมแล้วนะไม่เอาละไม่ไม่เปิดให้ละ แต่คิมเนี่ยเขาไม่ยอม
บอกว่าก็เลยไปปิดบัญชีเองเลย อ่าไม่ยอมไม่เป็นไรแต่มันชื่อผมเนี่ยผมก็ไปปิดบัญชีเองเลยขณะนั้นปรากฏว่าพอไปปิดบัญชีดูยอดเงินในบัญชีนะคุณ
เขียนมาสอน ไม่กี่วันเองนะแสนเจ็ด มีเงินหมุนเวียนเข้ามาแสนเจ็ด อืม
ตัดสินใจปิดบัญชี แล้วก็หักเงินเป็นค่าเปอร์เซ็นต์แปดหมื่นบาทแล้วโอนเงินไปให้เจ้าของ
เว็บเก้าหมื่นอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาตกลงกันหรือเปล่านะไอ้เรื่องค่าเปอร์ทรงค่าเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเอบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ผมตัดสินใจปิดบัญชี
ผมก็หักไว้แสนเจ็ดเนี่ยผมหักไว้แปดหมื่นโอนให้เจ้าของเว็บเก้าหมื่น
แล้วมาทราบว่าทางเจ้าของเว็บไม่พอใจมากว่ามาหักเปอร์เซ็นต์
จากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาตีสนิทแล้วนัดให้ไปหาที่สมุทรปราการ
เอบอกผมก็ไปหาพอไปถึงเนี่ยเจอผู้ชายสี่ห้าคนมารุมทำร้าย
แล้วอุ้มไปบ้านหลังหนึ่งที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งระหว่างนั้นโดนทำร้ายอย่างหนัก
จากนั้นก็พาตัวเขาเนี่ยย้ายไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่นนทบุรี
พอไปถึงเนี่ยเอบอกผมตัดสินใจกระโดดลงจากชั้นสองของบ้านเพื่อหนี
แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือก่อนจะเดินทางกลับบ้านพักแถวสมุทรปราการ
แล้วมาร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด

เขาบอกตอนนี้เขากลัวมากเพราะว่าหลังจากหลบหนีมาได้เนี่ย
ก็มีรถขับวนเวียนมาในหมู่บ้านเขาตลอด
พอไปแจ้งความกับตำรวจสพสำรงเหนือที่สมุทรปราการ

อ้างว่ามาแจ้งความแค่ตำรวจระดับโรงพักเนี่ย

ค่ะ นี่อันนี้เขาอ้างว่านี่คือรถที่อุ้มเขาไปนะ

แล้วเขาบอกว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยอ้างว่ารู้จักกับตำรวจบิ๊กบิ๊กด้วยนะฮะ
เงินมันได้ง่ายก็จริงแต่วัยไม่คุ้มกับชีวิตเรา
เราอะ อ่านี่น้องจ๋าแจ่มสีไปตามเรื่องนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไม่รู้ว่า
เจ้าของเว็บพนันนั้นไม่พอใจเรื่องปิดบัญชี
หรือไม่พอใจเรื่องเงินแสนเจ็ดแล้วไปหักไว้แปดหมื่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจำศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เขาบอกเขาถูกอุ้มมาที่นี่เอามาขังเอาไว้
มันเป็นบ้านร้างสองชั้นนะฮะนี่ฮะ
ข้างหน้ามีพวกไม้อกไม้อัดมีเสื้อผ้าที่ใช้แล้วอยู่หน้าบ้าน
โดยเจ้าของบ้านร้างเนี่ยบอกว่าตรงนี้เขาอยู่กันสองคนแม่ลูก
บ้านหลังนี้อยู่กันมาเป็นปีแล้ว
แล้วเหตุการณ์ที่อุ้มคนมาทำร้ายแล้วมาขังที่นี่เนี่ย
เขาไม่เห็นนะเพราะปกติก็อยู่กันสองคน
ข่าวที่ออกไปว่าบ้านหลังนี้มีคนมาขังมาทำร้าย
เขาบอกเขาตกใจเหมือนกันไม่รู้ว่าออกมาได้ยังไง
ไม่รู้ว่าเขามาเขามาอยู่กันเองหรือยังไงนะบ้านใครยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าแม่ลูกคู่นี้เขาบอกเขาอยู่ที่นี่ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น
ที่ว่าอุ้มมาทำร้าย แม่ค้าร้านข้าวแถวนี้เขาเจอผู้เสียหายเป็นคนแรกนะครับ
บอกว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์สักหกโมงเย็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวดีไม่ใส่รองเท้า
เดินเข้ามาหาแล้วถามว่าถนนใหญ่ไปทางไหนก็เลยชี้ทางให้
แล้วผู้ชายคนนี้รีบวิ่งไปอย่างเร็วเลยคล้ายกับกลัวอะไรบางอย่าง
โดดมาจากตรงเนี้ย อ๋อ ตอนนั้นมีคนเยอะไหมคะบริเวณนี้ตอนนั้น ไม่มีมีนั่งอยู่ตอนเย็นๆคนเดียวอะเราก็ไม่รู้เขามา
เราก็ เขาบอกว่าออกถนนไปทางไหนเราก็บอกให้ออกไปตรงนี้
ไม่ได้ถามอะ ไม่ได้ ถามอะ พวกเขาก็ถามว่าถนนไปทางไหนเราก็ชี้ให้เขาไปดูแค่นั้นนะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ได้ ถาม อ๋อ อ๋อแล้วแล้วบ้านที่เขากระโดดลงมาเนี่ยเราทราบไหมบ้านหลังไหน ไม่รู้เราก็ไม่รู้เขาไต่มาจากทางไหนเราก็ไม่รู้นะ อ่า
แต่ว่าทางแม่ค้าเขาบอกเขาเห็นนะวิ่งมาขอมาถามทางอะไรพวกนี้
แต่ว่าทางเจ้าของบ้านไม่ใช่เจ้าของบ้านคนที่เขาอยู่ที่บ้านร้าง
เขาบอกเขาไม่มีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้น
วินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะแถวหมู่บ้านตรงนี้เนี่ย
บอกว่าวันเกิดเหตุสักสองทุ่มเห็นผู้ชายคนหนึ่งกึ่งเดินกึ่ง
วิ่งบนถนนไม่ใส่รองเท้าแล้ววิ่งมาหาเขา
บอกว่าถูกทำร้ายมาขอความช่วยเหลือก็เลยรีบโบกแท็กซี่ให้
ให้ไปส่งนะไม่รู้ไปส่งที่ไหนอะไรยังไง
แต่ผู้เสียหายเขาบอกเขาถูกอุ้มมาสภาพดูเหนื่อยอ่อนแรง
แล้วผ่านไปสักสองสามวันเนี่ยแถวหมู่บ้านเนี่ย
จะมีรถกระบะขับมาวนเวียนอยู่บ่อยมากแต่ไม่มีใครลงมาจากรถ
มีบาดแผลก็แผลประมาณฟกช้ำอะครับ เหมือนโดนซ้อมฟกช้ำ

แล้วปุ๊บ มันก็มี ก็มีเด็กในหมู่บ้านนั้นเลย
คือผมรู้อยู่แล้ว มันมันขี่รถมาตาม

มันเหมือนมันเหมือนละครเกี่ยวกับยาเสพติดน่ะ

สพสำรงเหนือที่ทางคุณเอคนเจ็บ
เขาไปแจ้งความไว้บอกว่ากำลังสอบสวนอยู่นะฮะ
ตอนนี้รู้ตัวผู้ที่ลงมือก่อเหตุ
อุ้มเข้าไปทำร้ายแล้วเดี๋ยวจะตามตัวมาสอบปากคำ

โดยเฉพาะเว็บพนันออนไลน์เนี่ยถ้าเป็นจริงผมว่า

ใช่ขยายผลกวาดล้างไปเลยนะคะ